คุณผู้ชมข่าวนี้น่าตกใจจริงค่ะต้องบอกว่าเป็นการฆ่ายกครัว
แต่คำว่ายากฆ่ายกครัวในที่นี้ไม่ใช่ทั้งครอบครัวตายนะคะ
ทั้งครอบครัวค่ะมารุมฆ่าคนคนเดียว

เป็นพ่อค้าแตงโมค่ะเริ่มต้นจากการถูกน้องเขยของครอบครัวนี้นะ
ยิงเข้าไปสองนัด เสร็จภรรยาโทรตามพ่อให้มาช่วย อืม
เอาแฉลงตีหัวซ้ำไม่พอพ่อฝ่ายหญิงเอารถมาขนศพ
โยนทิ้งแม่น้ำเจ้าพระยาอีก เขาบอกเป็นไม้เบื่อไม้เมามานานแล้ว อื้อฮือ
นี่เหรอคะคือวิธีการจัดการตำรวจรวบตัวคนร้ายได้ทุกคนนะคะ

กล้องวงจรปิดหน้าปากซอยบ้านผู้ตายในพื้นที่หมู่แปดตำบลเนินมะกอกอำเภอพยุหคีรีจังหวัดนครสวรรค์
บันทึกภาพคืนวันที่ สิบหก ธันวาคมที่ผ่านมา
ค่อยเคลื่อนตัวรถเข้าไปขนศพนายวรชัยศรีชำอายุ สี่สิบสี่ ปีอย่างใจเย็น
และมีการปิดไฟหน้ารถเสมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ภาพชุดนี้เป็นบ่อแสสำคัญที่ตำรวจสืบสวนจนสามารถจับกุมตัวนายสำเริงครุฑจันทร์อายุ หกสิบหก ปี
นางสาวสรรพรครุฑจันทร์อายุ ยี่สิบสี่ ปี
นายนิมิตพลสุมารหรือต้นอายุ ยี่สิบห้า ปี
และนายบุญลือสุมานอายุห้าสิบเก้าปี
จับได้เมื่อวันที่ยี่สิบธันวาคมที่ผ่านมา
หลังร่วมกันก่อเหตุฆาตกรรมนายวรชัยในคืนวันที่สิบหกธันวาคม
โดยทั้งสี่คนเป็นญาติกับผู้ตาย
โดยระหว่างควบคุมตัวมาสอบสวนที่สพมโนรมในจังหวัดชายนาฏ
ผู้ต้องหาสารภาพอ้างว่าผู้ตายที่อาศัยอยู่กับครอบครัวของผู้ต้องหา
มักจะดื่มเหล้ากลับมาบ้านและจะชวนทะเลาะกับคนในบ้าน
มีปากเสียงกันบ่อยครั้งเป็นไม้เบื่อไม้เบากันมานาน
มาครั้งนี้เกิดทนไม่ไหวจึงลงมือก่อเหตุ
พันธุ์ตำรวจเอกชัดพิมุกมีมุกรองผู้บังคับการตำรวจภูทร
จังหวัดชายนาฏเปิดเผยว่า ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาคืนวันที่ สิบหก ธันวาคม
หลังผู้ตายกลับมาถึงบ้านเกิดมีปากเสียงกับนายนิมิตพลที่หน้าบ้าน
จากนั้นนางสาวสารันพรภรรยาของนายนิมิตพล
โทรตามนายบุญลือพ่อของนายนิมิตพลมาช่วย
ระหว่างนั้นนายนิมิตพลใช้ปืนยิงผู้ตายสองนัด
ส่วนนายบุญลือใช้แฉลงตีศีรษะผู้ตาย สองถึงสาม ครั้ง

โทรไปหานายสำเริงพ่อของนางสาวสรรพร
เพื่อนำรถกระบะเข้าไปขนศพผู้ตาย

ห่างจากบ้านที่เกิดเหตุประมาณยี่สิบกิโลเมตร
กระทั่งศพลอยอืดติดแพร่ช่วงเช้าวันที่สิบแปดธันวาคมที่ผ่านมา
ส่วนรถจักรยานยนต์ของผู้ตายผู้ต้องหา
ได้นำไปจอดริมถนนสายอำเภอพยุหะคีรี

ซึ่งอยู่คนละเส้นทางกับจุดที่พบศพ
ล่าสุดวันนี้ตำรวจคุมตัวผู้ต้องหา
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุและจุดทิ้งศพ
ที่นายนิมิตพลกับพ่อนั่งกระบะท้ายรถ
ก่อนช่วยกันหามศพลงไปทิ้งแม่น้ำ
ซึ่งนายนิมิตพลมีสีหน้าเรียบเฉย
ไม่รู้สึกสะทกสถานกับการลงมือสังหารพี่เขย
การเสียชีวิตของนายวรชัยศรีฉ่ำที่ถูกพบเป็นศพ
อืดอยู่ในแม่น้ำเจ้าพระยาหน้าวัดใหญ่
ตำบลท่าฉนวนอำเภอมโนรมจังหวัดชายนาฏ
ทำให้พ่อและแฟนสาวของผู้ตาย

นายวรชัยถูกฆาตกรรมอำพราง
หลังพบแผลชะกันที่ศีรษะและแผลถูกยิง
รวมไปถึงแผลถูกแทงที่หลัง
สาวสารันพรน้องสาวคนละพ่อกับผู้ตาย

ที่ผู้ต้องหากล่าวอ้างว่าผู้ตายเมาเหล้าชวนทะเลาะ
ผู้เป็นพ่อและแฟนสาวยืนยันผู้ตายไม่เคยดื่มเหล้าเมายาตามที่ถูกกล่าวอ้าง
เชื่อว่ามาจากปมขัดแย้งระหว่างผู้ตายกับนายเริงพ่อเลี้ยงมากกว่า สุเทพก็กลัวน้อง ร่วมท้องกันมา น้องสาวเนี่ยนะ แต่คนละพ่อกลัวจะ
ไม่มีกินมีใช้ เรื่องของเรื่องนะ ก็ ไม่อยากให้พ่อเลี้ยงเข้ามาบ้าน เรื่องเรื่องนะ มาไม่มาป่าก็ขนทรัพย์สินออกไปจากนอกบ้านอย่างเงี้ย เขาโหดร้ายมากขนาดอยู่บ้านเดียวกันอะไรเงี้ยไม่น่าทำพี่ตัวเองได้พี่ตัวเองก็รักตัวเองจะแย่อยู่แล้ว เบื้องต้นผู้ต้องหาทั้งสี่คนถูกแจ้งข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาและซ่อนเร้นทำลายศพ
ก่อนถูกคุมตัวฝากค้างต่อสารจังหวัดชัยนาทดำเนินคดีตามกฎหมาย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน